สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
โดยเฉพาะหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
หลายจุดหลายพื้นที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
อาจจะต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติอื่น

ที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทย

ปัจจัยแรกก็คือปัจจัยที่อยู่บริเวณทางตอนบนครับ
ก็คือร่องฝนนั่นเองที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ยังคงทำให้ฝนตกชุกในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แล้วก็ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
อยู่พื้นที่ดังกล่าวติดตามสถานการณ์น้ำ
ติดตามประกาศเตือนภัยต่างจากทางราชการดีนะครับ
นอกจากนี้เองครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มรสุมฤดูฝนก็ยังหอบเอาความชื้นพัดเข้ามาปกกลุ่มเมืองของเรา
ในพื้นที่อันดามันตอนกลางภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่องนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้ฝนยังคงตกแล้วก็ตกหนักบางแห่งด้วย
แน่นอนครับอย่างที่บอกไปว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือสถานการณ์พายุครับ
ก่อนหน้านี้มีการก่อตัวของพายุหลายลูกเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะพัดไปฮ่องกงซะส่วนใหญ่

เพราะว่ามีการคาดการณ์แบบนี้นะครับ
ว่าปกติแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมต่อเนื่องไปถึงเดือนกันยายน
ทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุนั้นจะมีการเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
โดยจะผ่านในบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามลาวก่อนที่จะเข้าสู่ไทย

จะทำให้พายุนั้นอ่อนกำลังลงกลายเป็นกลุ่มฝน
ส่วนเดือนตุลาคมครับน่าจับตาครับ
พายุจะเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนล่างของเวียดนามนะครับ
แล้วก็ทางตอนล่างของกัมพูชาเข้าสู่ไทยในพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็จะกลายเป็นหย่อมฝนตกปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว
ส่วนช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงช่วงเดือนธันวาคมครับ
พายุก็จะเลื่อนต่ำลงมานะครับ

เพราะว่าจุดนี้เองเนี่ยนะครับจะไม่มีประเทศเพื่อนบ้านมากั้นไว้นะครับ
ทำให้โอกาสที่จะโดนพายุแรงมีโอกาสเป็นไปได้สูง
ดังนั้นนะครับนี่คือสถิติพายุที่เคยเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา

ดังนั้นสิ่งนี้เองคงเป็นสิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้เป็นต้นไป
เพื่อที่จะลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากความแปรปวน
ที่มาพร้อมกับภัยทางธรรมชาติ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ